กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาหลายคู่รักมีโอกาสแสดงความรักต่อกันนะคะ
แต่ว่ามีบางคู่ค่ะไม่ได้มีโอกาสนั้น
ทำให้เรือนจำพิเศษมีนบุรีจัดโครงการเยี่ยมญาติอย่างใกล้ชิดขึ้นมานะคะ
ติดตามบรรยากาศความรักนี้จากรายงานค่ะ
ผู้ต้องขังชายหญิงกว่า ห้าร้อย คน ต่างสวมกอดพ่อแม่และคนรักของตัวเอง
ด้วยความรักและอาลัย เสมือนเป็นการล่ำลากัน หลังหมดเวลาเยี่ยมญาติใกล้ชิด
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีจัดขึ้นสำหรับผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดี

ไม่เพียงแต่เปิดโอกาสให้ครอบครัวและคนรักที่อยู่ภายนอกเรือนจำ
ได้เข้ามาพบปะผู้เป็นที่รักในเรือนจำเท่านั้น
ยังเปิดกว้างไปถึงคู่รักในเรือนจำที่เป็นสามีภรรยา
ที่ถูกจองจำคนละแดนในเรือนจำพิเศษมีนบุรีได้พบหน้ากันด้วย
เช่นครอบครัวของนางสาวฟ้า อดีตพนักงานเอกชน
ที่ต้องจำคุกพร้อมสามีด้วยโทษร่วมกันจำหน่ายยาเสพติด
การพบหน้ากันครั้งนี้เป็นการพบหน้าใกล้ชิดในรอบหกเดือน
ที่ทั้งนางสาวฟ้าและสามีต่างเฝ้ารอ
การพบปะกันครั้งนี้มีทั้งการพูดคุยและสอบถามความเป็นอยู่ระหว่างกัน
และทั้งคู่ยังมีโอกาสได้โอบกอดพูดคุยกับลูกสาวทั้งสองคน
พร้อมปรับความเข้าใจกับคนในครอบครัว

บางครั้งการยกหูโทรศัพท์แบบไม่กี่นาทีอะมันไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีแต่การที่ว่า แบบบอกอะไรไม่ครบถ้วน
อยู่นี่มันก็เออเข้าใจกันชัดเจนปรับความเข้าใจกัน
ขณะที่แม่ของนางสาวฟ้าที่ได้แต่นั่งมองลูกสาวด้วยใบหน้าเปื้อนน้ำตา
ก่อนจะพูดสั้นๆ อธิบายความรู้สึกที่ได้พบหน้าลูกสาว
ให้กับทีมข่าวฟังว่ารู้สึกสะเทือนใจ
ที่ต้องเห็นบุคคลอันเป็นที่รักต้องมาประสบชะตากรรมเช่นนี้
ส่วนคู่รักและครอบครัวอื่นๆ ที่มีโอกาสได้พบญาติใกล้ชิด
ต่างก็ตกอยู่ในพวังของความสุข
แม้มันจะเป็นเพียงแค่สามชั่วโมงในการโอบกอดพูดคุยระหว่างกัน
แต่มันก็สามารถเติมเต็มความรักที่หายไประหว่างคนในครอบครัว
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน